สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์เผ่าทองด้วยนะคะ
เชื่อว่าถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่เชื่อว่าในหัวใจคนไทยทุกคน
ก็ยังคงเก็บความโศกเศร้าแล้วก็ความอาลัย
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่

พ่อหลวงของคนไทยก็คงไม่อยากเห็นลูกของท่านต้องร้องไห้

เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะ
ที่มิ้นท์แล้วก็อาจารย์เผ่าทองเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง

เพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเพณี

เพื่อให้คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นหลังที่อาจจะยังเกิดไม่ทัน
ได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจ

แล้วก็สืบสานสืบทอดกันต่อไปค่ะ
วันนี้เราอยากจะคุยกันเรื่องของการไว้ทุกข์
เพราะว่าแน่นอนว่าประเทศไทยของเรายังอยู่ในช่วงเวลาของการไว้ทุกข์อยู่
หลายคนมีคำถามมากมายในเรื่องของการสวมชุดไว้ทุกข์
ถ้าปัจจุบันนี้ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ
สีดำสนิทหรือไม่ก็อาจจะเป็นสีขาวดำ
สำหรับเรื่องของการไว้ทุกข์ในอดีตเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คลายฉงน สีเสื้อผ้าไว้ทุกข์ในอดีตเป็นสีขาวดำเหมือนปัจจุบันใช่หรือไม่
การไว้ทุกข์ในอดีตเนี่ยนะครับเอ่อก็จะมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยนะครับ
ก็กล่าวไว้ในครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้านะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการไว้ทุกข์นะครับ
คือเป็นหมายรับสั่งนะครับที่ ตราออกมาว่า ให้เป็นระเบียบของการไว้ทุกข์
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความลักลั่นนะครับก็แปลว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยการไว้ทุกข์เนี่ย
ก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับเช่นไว้ทุกข์โดยการแต่งขาว
นี่หมายถึงประชาชนทั่วไปแต่งขาวทั้งตัวนะครับเสื้อขาวเอ่ยโจงขาวเอ่ย
แล้วก็ทรงสบายนะครับเฉวียงบ่าเนี่ยก็เป็นขาวหมดนะครับก็มีบางทีก็จะเป็นดำล้วนเสื้อดำโจงดำ
แต่ว่าสบายเป็นขาว นะครับก็มีนะครับหรือจะเป็น นุ่งผ้าลาย พื้นขาวอ๋อ
ผ้าลายนี่ก็ต้องนึกถึงผ้าลายที่คุณย่าคุณยายของเรานุ่ง นะครับ อ๋อ
ผ้าลายเนี่ยเพียงแต่ว่าผ้าลายเนี่ยสีลายจะเป็นดอกเป็นดวง
จะเป็นมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีอะไรต่างๆ แต่พื้นขาว
อันนี้เราเป็นผ้าสำหรับไว้ทุกโบราณเราเรียกว่าผ้าลายพื้นขาว
หรือว่าจะเป็นผ้าโจงกระเบนนะครับ ม่วงกรมท่านะครับม่วงกรมท่าในที่นี้
ม่วงน้ำเงินเนี่ยนะครับม่วงน้ำเงินไม่ได้แปลว่าสีม่วงหรือสีน้ำเงิน
แต่มันจะเป็นสีที่เหลือบกันระหว่าง ม่วงน้ำเงิน อ๋อ
คือไม่ใช่แยกกันสองสี ไม่ใช่แยกกันสีใดสีหนึ่ง
ม่วงอมน้ำเงินหรือ น้ำเงิน อมม่วง ที่พูด กันใช่ค่ะพูดกันอยู่ทุกวันนี้ว่าเออบางทีให้ใส่ม่วงได้บางทีให้ใส่น้ำเงินได้อ๋อ
ถ้าเผื่อในก่อนหน้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย มันจะเป็นม่วงอมน้ำเงินเป็นสี เดียวกัน ค่ะ อืม
โบราณจะเรียกควบกันเลยว่าม่วงน้ำเงิน นะฮะแล้วก็ ใส่เสื้อขาวสบายขาวมันก็จะมีลักลั่นกันอยู่หลายรูปแบบนอกนี่คือสี่แบบอ๋อ
คลายฉงน เสื้อผ้าสำหรับไว้ทุกข์ในสมัยโบราณ มีทั้งหมดสี่แบบ ขาวล้วน ดำล้วนสบายขาว ผ้าลายพื้นขาว และม่วงกรมท่าสบายขาว
นอกจากนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยโบราณก็จะไว้ศพทั่วไปก็สามวัน
สามวันเนี่ยสำหรับทั่วราษฎรทั่วไปก็จะมีทั้งขาวล้วนทั้งตัว
หรือไม่ก็นุ่งผ้าลายขาวนะครับเสื้อขาว
บ้างมันก็ทำให้เกิด ความลักลั่นกันในการแต่งกาย
ในปี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับ
กรมพระบำราบปรปักษ์นะฮะ
ต้นราชสกุลมาลากุลเนี่ยนะครับท่านสิ้นลง
แล้วก็รัชกาลที่ห้าเองก็เลยตราออกมานะครับ
เป็นกำหนดรูปแบบของการแต่งกาย
ว่าจะมีสาแหรกชัดเจนเลยว่า
สาแรกนะครับเราเป็นปู่ย่าตายายลูกหลานเหลน
เอาคนผู้ผู้วายชนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ
ภรรยานะครับก็จะใส่ขาว
ถ้าสามีก็จะใส่ดำนะครับ
แล้วก็เป็นชั้นเลยก็จะมีกรอบให้เห็นเลยนะครับ
คือถ้าเป็นกรอบสองชั้นนะครับ
ก็คือสีดำนุ่งดำ
ถ้าเป็นกรอบดำชั้นเดียวนั่นหมายถึงนุ่งขาว
แล้วก็เว้นจากตรงนี้ไม่ได้ตำแหน่งยศญาติ
หมายถึงชั้นญาติเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในกรอบสองชั้น
หรือไม่ได้กรอบชั้นเดียวให้ดำหมด

กำหนดไว้ชัดเจนในครั้งรัชกาลที่ห้าพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบนะฮะ
แต่ว่าในการพระเมนทั้งหมดเนี่ย
โดยที่เราผ่านมาจากภาพถ่ายโบราณเนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีการแต่งขาวล้วนขึ้นไปหมดเลย นะครับ ค่ะ
คลายฉงน ตัวอย่างสาแหรกการแต่งกายไว้ทุกข์

หากเป็นผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่าผู้ตาย
เช่น บิดา มารดา พี่ของผู้ตาย
หรือสามีจะอยู่ในกรอบสองชั้นให้ใส่สีดำ
หากเป็นผู้ที่มีศักดิ์ต่ำกว่าผู้ตาย
เช่นภรรยาน้องบุตรหลานเหรน
จะอยู่ในกรอบชั้นเดียวให้ใส่สีขาว
จนกระทั่งในช่วงประมาณตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลงมาเนี่ยนะครับ
ก็จะมีพระราชนิยมที่ปรับเปลี่ยนขึ้นไป

จะพูดไปก็คือเราได้รับอิทธิพลของตะวันตกมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของ จอมพลป.พิบูลสงคราม
ในช่วงนั้นเนี่ยเรามีการปรับรูปแบบการแต่งกาย
เช่นเอ่อเข้าสู่ยุคมาลานำไทยไปสู่มหาอำนาจ
สุภาพสตรีก็จะไม่นุ่งโจงกระเบน

หรือนุ่งสิ้นให้สั้นขึ้นเขินขึ้นมา
ครึ่งแข้งตามแบบแกสบี้ในสมัยนั้น
ก็จะถือว่าเป็นการแต่งกายแบบตะวันตก
ซึ่งก็จะนำเอารูปแบบการแต่งกายไว้ทุกข์ของตะวันตก
ก็คือดำล้วนอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้เนี่ย มาเป็นแบบด้วย ค่ะอื
ท่านผู้ชมที่ สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะจะแต่งอะไรยังไง
ต้องกราบเรียนว่า ความวิปโยค
ของคนไทยในครั้งนี้เนี่ย เป็นความวิปโยคครั้งยิ่งใหญ่
เรามีงานพระบรมศพมาก็ประมาณสักเจ็ดสิบปีที่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอายุ ต่ำกว่าเจ็ดสิบลงมาจนทุกวันนี้เนี่ย
ซึ่งมีประชากรเกินครึ่งของประเทศเลย
ค่อนของประเทศเนี่ยก็จะไม่ทัน งานพระบรมศพเลย
จะไม่มี ใครได้เคยเห็นเอ่อของจริงเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า
ในพระราชนิยมปัจจุบันนี้เนี่ย
เราดูจากเจ้านายฝ่ายในของเราในปัจจุบัน
ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จในการพระบรมศพเนี่ย
ก็ทรงพระภูษาดำทั้งองค์นะครับ
เราก็คงจะ ดำเนินรอยตาม

ทุกครั้งนี้เนี่ยเป็นทุกข์ใหญ่มากเลย
โบราณเนี่ยจะเรียกกันว่าการไว้ทุกข์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ว่าเข้าทุกข์ใหญ่

ก็จะหมายถึงว่าเราแต่งดำล้วนหมด ทั้งทั้งตัว

เราจะไม่ใส่ดำขาว

อันนี้ว่ากันตามเกณฑ์ประเพณีนะฮะ
ก็ถือว่าในปัจจุบันนี้เราก็อนุโลม
ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราทั้งสิ้น

ถ้าเผื่อไม่ดำล้วนแล้วก็จะไม่จงรักภักดี
ทั้งหมดเนี่ยนะครับวัฒนธรรมคือสิ่งที่ปรับเปลี่ยนแปลงได้
ไม่ว่าเราจะเข้าทุกข์แบบไหนก็ตามเนี่ย
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ใจของเราทั้งนั้นนะครับมิ้น
ค่ะก็จริงๆถือเป็นประโยคนี้ถือเป็นประโยคสำคัญนะคะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่า

หลายคนบางครั้งเราเราไม่ได้แสดงออกเหมือนกัน
แต่เรามีใจที่รักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเหมือนกันทุกคนนะคะ
ซึ่งมิ้นเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่อาจารย์เผ่าทองอธิบายน่าจะ
โจทย์แล้วก็ตอบข้อสงสัยหรือว่าข้อข้องใจของหลายคนได้ค่อนข้างชัดเจน
วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เผาทองมากนะคะ
ดีใจที่ได้มาเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาอธิบายในเรื่องของการแต่งกายแล้วก็พระราชพิธีแบบนี้
ทำให้ทุกคนจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
วันนี้มิ้นกับอาจารย์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ